คุณผู้ชมไปที่ทางด้านของธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าคณะกรรมการบริหารสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็เข้ายื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีคัดค้านร่างพระราชบัญญัติ
การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพส่งเสริมจริยธรรม
และมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
ก็อย่างที่เป็นปัญหากันนะคะว่าเนื้อหาดูแล้วมันครอบงำ
แล้วก็แทรกแทรงการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็รับปากที่จะพิจารณาเนื้อหาใน
ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
สื่อมวลชนตามที่องค์กรสื่อมวลชน
มีความเป็นห่วงนะคะพร้อมยืนยันค่ะว่า
รอบงำการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
แต่ด้วยปัจจุบันมีทั้งสื่อดีและไม่ดีจึงจำเป็นที่จะต้องวางกรอบในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะคณะกรรมการบริหารสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
นำโดยนายปลาเมฆเหล็กเพชรนายกสมาคมและนายมงคลประภา
เลขาธิการสมาคมเข้ายื่นหนังสือคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เพราะแม้จะมีการยกเลิกเรื่องใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพ
และบทลงโทษแล้วก็ตาม แต่ยังเห็นว่าร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นปฏิปักษ์ต่อหลักการเสรีภาพ
และความเป็นอิสระครอบงำและแทรกแซงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ซึ่งอาจส่งผลต่อสิทธิการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชน
โดยนายกรัฐมนตรีรับปากจะพิจารณาในรายละเอียดของกฎหมายให้
แต่ขณะนี้ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะคะดังนั้นระหว่างนี้ขอให้ร่วมมือกัน
ที่สำคัญก็ต้องเคารพความเห็นซึ่งกันและกัน
รู้จักปรับปรุงตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลในสิ่งที่ถูกต้อง
พร้อมยืนยันนะคะว่าไม่คิดครอบงำสื่อ
เพราะหากครอบงำจริงกฎหมายดังกล่าวน่าจะเสร็จสิ้นเร็วกว่านี้หรือจบไปแล้ว
ดังนั้นวันนี้ยังให้อิสระในการทำหน้าที่
แต่จำเป็นต้องวางกรอบเพราะสื่อมีทั้งดีและไม่ดี
และส่วนตัวตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาของประเทศไม่ได้ต้องการเข้ามาสร้างปัญหาค่ะ
เดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องต้องดู
เศษในเรื่องนี้นะ ก็ฝากเรื่องอื่นด้วยแล้วกัน อย่างวันเนี้ย ทุกประเทศนะเขา

ประเทศไทยว่าเออหลายอย่างมีสิ่งที่มันดีขึ้นแต่แน่นอน
สิ่งที่มันผิดพลาดมาสิ่งที่มันทำมาไม่ถูกต้องมาเป็น
สิบปีเนี่ยจะทำยังไง ไอ้สิ่งเนี้ยสื่อ
ช่วยผม เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงประเทศของเราแสดง

มันอยู่ในประเด็นเรื่องปฏิรูปที่มันตั้งไว้เดิมอยู่แล้ว
ทางทางกราบประเทศในทางที่พูดต้องทำกับนัท
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลและตัวเองในฐานะกำกับดูแลฝ่ายกฎหมาย
มีจุดยืนและคำตอบอยู่ในใจเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะยังไม่เห็นเนื้อหาและพร้อมแลกเปลี่ยนกับผู้นำสื่อเพื่อเสนอแนะแนวทางของร่างกฎหมาย
ขณะเดียวกันเชื่อว่าทุกฝ่ายทั้งสปทและสื่อมีเจตนารมณ์ที่ดีที่จะให้การทำงานของสื่อมีประสิทธิภาพ
และไม่ควรที่สื่อและรัฐบาลจะมาขัดแย้งกันเพราะจะกระทบการทำงาน
เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ